เกาะติดประชามติของสหราชอาณาจักรนะครับ

สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าคะแนน Leave เนี่ยมากกว่าที่คาดกันไว้เยอะมาก เพราะว่าตอนแรก ผลโพลสูสีกันมากแล้วก็คาดว่าจะ remain ครับ ค่ะ ครับ
สุดท้ายในวันนี้เนี่ยมติออกมาแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตัดสินใจที่จะลีฟ
แล้วเลือกอยู่ต่อเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อนาคตจากนี้ไป ค่ะ
สหราชอาณาจักรเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
เราประมวลบรรยากาศผลการลงประชามติในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งของประเทศไทยวันนี้
นับคะแนนประชามติเพื่อตัดสินว่าสหราชอาณาจักร
เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับ โดยมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยสิบเจ็ดล้านสี่แสนคน
โดยประมาณก็คิดเป็นร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดเก้าของผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด
คือเลือกจะลีฟออกมานะครับ ทิ้งห่างจากผู้ที่สนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
ก็ประมาณร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง คะแนนทิ้งห่างกันประมาณ เจ็ดแสน เสียงครับ
การลงประชามติในครั้งนี้มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสอง นะครับคุณผู้ชม
ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเพราะถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุดในรอบสองศตวรรษ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการลงประชามติหลายต่อหลายรอบในแถบยุโรปนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของสก๊อตแลนด์ของแคว้นคาตาโลเนียต่างเหล่านี้เป็นต้น
แต่รอบนี้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงจำนวนมาก
แต่ก็ยังคงน้อยกว่าสัดส่วนของชาวสกอตแลนด์ที่เคยออกมาใช้สิทธิประชามติ
เพื่อตัดสินว่าสก๊อตแลนด์จะยังเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรหรือไม่

อย่างไรก็ตามครับ ผลประชามติครั้งนี้สะท้อนถึงความไม่เห็นพ้องต้องกันของประชาชนใน สี่ ประเทศสมาชิกของสหราชอาณาจักร
คุณผู้ชมครับข้อมูลเหล่านี้ก็ทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยต่างคาดการณ์ว่า
ภายหลังจากการทำประชามติในครั้งนี้ ทั้งสกอตแลนด์และไอร์แลนด์เหนือ
อาจจะมีการจัดทำประชามติเพื่อขอแยกตัวจากการเป็นสหราชอาณาจักร
คือสหราชอาณาจักรก็จะมีอังกฤษไอร์แลนด์เวลส์แล้วก็สกอตแลนด์เนี่ยนะครับ
ซึ่งมีคะแนนตามมาอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหก แล้วก็ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ตามลำดับ
ข้อมูลที่เหลือก็ปรากฏบนหน้าจอณขณะนี้นะครับ
ดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษ ซึ่งก็มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนถึงร้อยละ
ภายหลังจากการนับคะแนนประชามติเสร็จสิ้น
ผู้นำของหลายต่อหลายชาติต่างก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นที่หลากหลายต่อ
ตัดสินใจของชาวสหราชอาณาจักร โดยนายมาคอมเทิร์นบูล
นะครับนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนั้นก็พูดถึงผลการ
ประชามติในครั้งนี้ว่าจะก่อให้เกิดความ
ไร้เสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจโลกขึ้นชั่วคราว
แต่เชื่อว่าออสเตรเลียนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่น
อาจส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินเย็นแข็งตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วอาจจะส่งผลต่อเนื่องถึงการส่งออกของญี่ปุ่นด้วยครับ